ดูเหตุการณ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองนราธิวาสนะคะ
ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมยิงกรอกปากตัวเองฆ่าตัวตาย
ตำรวจคาดว่าจะเกิดจากความเครียดเกี่ยวกับโรคประจำตัวที่เป็นอยู่
อย่างไรก็ตามนะคะญาติก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิต
เพราะว่าก่อนหน้านี้อดีตพอรายนี้
ส่งข้อความทางไลน์ไปบอกเพื่อนบอกลาก่อน
พยายามจะเข้ามาหาพยายามจะเข้ามาช่วยถึงบ้านเลย
แต่ไม่ทันจริงเนี่ยนะคะฆ่าตัวตายไปก่อนนะคะ

ตั้งอยู่ในซอยสุกเกษมตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาส
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุบอกมีคนใช้ปืน
ยิงตัวเองฆ่าตัวตายตำรวจเดินทางมาพร้อมแพทย์เลยค่ะ
บริเวณห้องโถงไปพบศพนายนาราธิบชุมประสาน

และเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองนราธิวาสค่ะ
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืน
เก้า มมที่ปากทะลุท้ายทอย
ลักษณะก็คือการยิงกรอกปาก

ขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอก
บริเวณเพดานหลังคาพบรอยกระสุนปืนหนึ่งรู
ตำรวจก็ได้ส่งศพไปให้แพทย์ชนสูตรค่ะ
เพื่อนบ้านเล่าว่านายนาราธิบอาศัยอยู่คนเดียว
ภรรยาและลูกไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
เกษียณอายุราชการ
เมื่อสามสิบกันยายนที่ผ่านมานี่เอง

ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่ามีโรคประจำตัว

สงสัยค่ะเดินมาเรียกนายนาราธิบที่บ้านแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
และมีอีกหนึ่งข้อมูลก่อนหน้านี้ค่ะอดีตผอรายนี้นะคะ
ส่งข้อความผ่านทางไลน์ไปหาเพื่อนคนหนึ่ง
คำเดียวบอกว่าลาก่อน
แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์เป็นช่อดอกไม้ไปให้เพื่อน
เพื่อนสงสัยนะคะรีบมาหาที่บ้านกลัวจะมีเหตุไม่ดี
สรุปเป็นเหตุไม่ดีจริงเพราะว่าช่วยไม่ทันนายนาราธิบยิงตัวตายนะคะ
ตอนนี้ญาติพี่น้องก็เป็นภาพที่มาช่วยกันทำความสะอาดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
พร้อมกับนิมนต์พระหนึ่งรูปมาประกอบพิธีเรียกวิญญาณ
และได้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางนาราค่ะ
ตำรวจคาดว่านายนาราธิบใช้ปืนยิงตัวตายสาเหตุก็เพราะโรคประจำตัวนะคะ
อย่างไรก็ตามจะสอบปากคำญาติเพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติมต่อไปค่ะ